ดูความคืบหน้ากรณีที่น้องเด็กชายอายุสักสิบสี่สิบห้าปีค่ะ

น้องเนี่ยปรากฏว่าน้องไปเรียนโรงเรียนสถาบันกวดวิชาเตรียมทหารที่ชื่อว่าบ้านพี่นัท
แล้วน้องถูกทำร้ายร่างกายจนกระทั่งน้องเสียชีวิต
ทีนี้จากการสืบสวนของตำรวจเนี่ยนะคะ
ทราบว่าคนที่ลงมือก่อเหตุก็คือเจ้าของสถาบันกฎวิชาที่ชื่อว่านัทพลนั่นแหละค่ะ
ร่วมกับภรรยาแล้วก็แม่ยายทำร้ายน้องจนกระทั่งเสียชีวิต
ด้วยการใช้ไม้เบสบอลทุบตี
ทีเดียวตอนแรกบอกว่าไม้เบสบอลที่ใช้ก่อเหตุมีแปดอัน

ทีนี้มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อย

เมื่อวานเนี่ยตำรวจภูทรเมืองนครสวรรค์นะคะ
ควบคุมตัวเจ้าของสถาบันกวดวิชาที่ชื่อว่านายนัทบล

อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยคุณผู้ชมคุมหน้าคุมตาแบบนี้นะคะเป็นเจ้าของสถาบันกวดวิชาเตรียมทหารกวดวิชาบ้านพี่นัท พร้อมกับ
ภรรยาก็คือนางสาวพีรยาพละแสนแม่ยายก็คือนางสาวนงลักษณ์พละแสนไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครสวรรค์นะคะในข้อหาร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ตอนนี้ทั้งหมดยังคงให้การปฏิเสธเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตำรวจต้องทำต่อจากนี้คือ
ไปหาวัตถุพยานไปสอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์โดยเฉพาะน้องๆที่ไปเรียนสถาบันกวดวิชาสี่คนที่ก็ให้การตรงกันว่าพี่นัทเนี่ยแหละก็คือณัฐพลเนี่ยแหละเป็นคนใช้ไม้เบส
ตีน้องจนน้องเนี่ยได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะคะทีนี้พอผู้ต้องหาปฏิเสธแบบนี้ตำรวจก็ต้องไปหาพยานวัตถุ
ใช้ทำร้ายทุบตีน้องผู้ตายแล้วก็นำไปโยนทิ้งไว้ที่ริมแม่น้ำแม่ปิง
บริเวณหมู่หนึ่งตำบลวัดไสอำเภอเมืองนครสวรรค์
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังคงไม่ลดละความพยายามนะคะ
ยังคงเดินหน้าค้นหากันต่อไป
เจอมาได้เพราะว่ามีเด็กชายอายุสิบสองขวบ
เมื่อวันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมา
น้องไปตกปลาไปตกปลาบริเวณจุดเกิดเหตุ
พอเกี่ยวเสร็จปุ๊บก็เลยลากขึ้นมา
แล้วปรากฏว่าที่มันเป็นพยานวัตถุที่ชี้ชัดเลยว่า
อันนี้เป็นของนายนัทพลเจ้าของสถาบันกวดวิชาอย่างแน่นอน
มันไปสลักชื่อนายนัทธพลถาวรพิบูล
นี่ไงจบเหเลยชัดเจนเลยนะคะว่าเป็นของนายนัทพล
จากนั้นตำรวจก็พาน้องที่ไปแจ้งความกับตำรวจ

ที่นายนัทพลนำไปทิ้งหวังทำลายหลักฐานเนี่ย
นายนัทพลสั่งซื้อมาจากออนไลน์
โดยการให้การของเด็กชายที่สนิทกับนายนัทพล

นายนัทพลมีการนำไม้เบสบอลล็อตแรก
ก็คือจำนวนสี่อันที่น้องอายุสิบสองปีที่ไปตกปลาพบนั่นแหละ
ทิ้งไว้ใต้สะพานข้ามแม่น้ำปิง
ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมา
ซึ่งสอดคล้องกับคำให้การของพ่อของน้องชายแดนที่บอกว่า
ลูกชายบาดเจ็บหัวแตกแขนหัก
ตั้งแต่ช่วงเย็นของแปดมิถุนายนที่ผ่านมา
โดยเจ้าของสถาบันได้มีการขู่นะ
กำชับเด็กทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า
ห้ามนำเรื่องไปบอกกับคนภายนอกอย่างเด็ดขาด
รวมทั้งไม่ให้น้องชายแดนผู้ตายติดต่อกับทางบ้านด้วย
ส่วนไม้เบสบอลอีกสี่อันที่เหลือ
คือตอนแรกบอกว่ามีแปดอันถูกไหม
เขาก็หากันต่อนะฮะสี่อันที่เหลืออยู่ไหน
คนที่เป็นลูกศิษย์ของนายนัทพลบอกว่า
ได้ร่วมกันนำไปทิ้งไว้ตรงจุดเดิมใต้สะพาน
แต่เห็นว่าแต่ละอันมันลอยน้ำไปแล้ว
เจ้าหน้าที่ตอนนั้นยังไม่ปักใจเชื่อ
แต่มีนักเรียนอีกคนหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ
บอกเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า

ล็อตแรกคือหกอันที่ใช้ทุบตีทำร้ายน้องชายแดน
แล้วหกอันเนี่ยไปคว่างทิ้งจุดเดิมนั่นแหละ
แล้วคว่างแต่ละอันทิ้งทีละอันทิ้งทีละอัน
ส่วนที่เจอที่มัดรวมกันเป็นสี่อันอยู่ในถุงเดียวกันเนี่ย

จากนั้นค่ะนักประดาน้ำก็ช่วยกัน

ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน

ใครทำอะไรไว้กรรมมันติดจรวดจริงค่ะ